ได้นำเสนอสถานการณ์ไม้ชิงชันในป่าธรรมชาตินะครับ
ซึ่งจากการสำรวจพบว่ามีมากที่สุดในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ

วันนี้ทีมข่าวได้ติดตามเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวน
ของอุทยานแห่งชาติแม่จริมจังหวัดน่าน
เข้าไปสำรวจไม้ชิงชันบริเวณใจกลางผืนป่า

ว่ามีไม้ชิงชันขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น
และกำลังจะเป็นเป้าหมายใหม่ของขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ
เนื่องจากมีแนวเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสราชระวิรังศรีอรุณครับ
พื้นที่ป่ากว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ในอุทยานแห่งชาติแม่จริม

ที่อุดมไปด้วยพันไม้นานาชนิด
ทั้งป่าเต็งรัง ป่าดิบเขาและป่าเบญจพรรณ
รวมถึงมีลำน้ำสายหลักของแม่น้ำน่านไหลผ่านตลอดทั้งปี
ตัดกลางพื้นป่า สามถึงสี่ สาย
ทำให้ผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก

กำลังจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของกลุ่มขบวนการลักลอบค้าไม้ชิงชันข้ามชาติ

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่จริม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
พาทีมข่าวเข้าสำรวจสภาพป่าเบญจพรรณบริเวณใจกลางผืนป่า
ห่างจากแนวเขตประเทศลาวประมาณ สาม กิโลเมตร
โดยเดินตามเส้นทางราตเวนที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน
และได้สังเกตอย่างละเอียดในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร

เนื่องจากบริเวณนี้เป็นแหล่งของไม้ชิงชันขึ้นกระจาย
เป็นจำนวนมากอีกจุดหนึ่งของพื้นป่า
นี่ก็คือไม้ชิงชันที่ขึ้นบริเวณใจกลางพื้นป่า
ของอุทยานแห่งชาติแม่จริมนะครับ
ซึ่งจากการเดินสำรวจเราก็พบว่าในพื้นที่แห่งนี้
มีขึ้นกระจายอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวครับ
ข้อมูลจากการเดินลาดตระเวนเชิงคุณภาพ
เพื่อสำรวจทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า

ชิงชันจะขึ้นหนาแน่นอยู่บริเวณใจกลางพื้นป่า
รวมถึงทางด้านทิศตะวันออกติดชายแดนประเทศลาว
และแนวเขตติดต่อกับอุทยานแห่งชาติศรีน่าน
มีขนาดตั้งแต่ต้นเล็กจนถึงสามคนโอบ

มีลักษณะลำต้นตรงสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร
เปลือกเป็นเกล็ดสามารถลอกออกเป็นแผ่นได้
ไม้ ชิงชัน จะ แล้วแล้วเปลือกมันอะคือเนื้อ
จะเป็นไม้ที่อยู่ในกลุ่มของป่าเบญจพรรณนะครับ
ก็จะขึ้นทั่วไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่จริม
ซึ่งพื้นที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่เนี่ย
ก็จะอยู่ในลักษณะการกระจายครับ

เพราะว่ามันจะอยู่ขึ้นกับตามป่า

เพราะที่นี่นี่ก็คือจะมีป่าทั้งป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณ

แต่ไม้ชิงชันเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับป่าเบญจพรรณนะครับ

ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาในพื้นที่แห่งนี้
จะยังไม่ถูกขบวนการลักลอบตัดไม้เข้ามาตัด
แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ไม้ชิงชัน
เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดต่างประเทศ
เพื่อนำมาทดแทนไม้พยุงที่มีจำนวนลดน้อยลง
และถูกเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
ทำให้ต้องส่งกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจ

ที่มีไม้ชิงชันขึ้นหนาแน่นอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตามหน่วยพิทักษ์ป่าทั้งสี่แห่งรอบอุทยาน
ลาดตะเวนป้องกันการเข้ามาของกลุ่มผู้ไม่หวังดี
รวมถึงการวางสายข่าวทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว
ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการป้องกันการตัดไม้

ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน